อาหารไทยค่ะอาหารแกงส้มอะ
คือตอนนี้เขาติดแฮชแท็กเซฟแกงส้มกันหนักมาก
แกงส้มถูกจัดอันดับว่าเป็นอาหารที่
ไม่อร่อยที่สุดติดอันดับสิบสองของโลกอะ

เนี่ยโอ้โหทุกคนถึงกับลุกฮืออะคุณ

เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแกงส้มนะคะ
แล้วเมนูแกงส้มของประเทศไทยมันติดอันดับ
จาก ห้าสิบ เมนูอาหารยอดแย่ของโลกประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ จากคะแนนเต็ม ห้า แกงส้มได้ สองจุดห้าเอ่อขออภัย สองจุดสามอะค่ะ พอข้อมูลนี้ถูกแชร์ไป
ปุ๊บ มันอยู่ไม่สุขแล้วแหละ มือคนไทยอะ อะผมถามคุณผู้ชมผมถามคุณมิ้นคุณชอบกินแกงส้มไหมล่ะ

ของผมจะชอบแกงส้มไข่ปลาเรียวเซลหรือว่าไข่ปลาริวกิวแบบนี้

ทำไมใครถึงไม่ชอบนะเขาไปชิมแกงส้มอะไรมานะ
เนี่ยคนไทยทุกคนเข้าไปถามแบบคุณเนี่ย
ทั้งภาษาไทยพิมพ์ทั้งภาษาอังกฤษ

คณะกรรมการไปชิมเมนูแกงส้มจากที่ไหนเหรอ

คุณต้องมากินเมนูแกงส้มแบบต้นตำรับไทยแท้จากประเทศไทยก่อน

คุณจะเอาแกงส้มแบบไหนอะ
มีทั้งสีส้มมีทั้งสีเหลืองแบบใต้แบบกลางมีหมดอะอืม
อาจารยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงเชฟ

อาจารยิ่งศักดิ์บอกกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปใช่ไหมอาจารยิ่งศักดิ์

ฉันไม่ยอมรับผลการจัดอันดับนี้
เชื่อคณะกรรมการได้ชิมเมนูแกงส้มที่ไม่ได้ปรุงจากคนไทยแน่นอน
เชิดชูเกียรติเมนูของบรรพบุรุษ
ที่สามารถนำผักตามฤดูการมาปรุงจนได้รสชาติกลมกล่อม

ทีมข่าวก็ถามว่าเออแล้วทำไมคณะกรรมการ

เพราะคงไปกินแกงส้มที่ใส่เนื้อปลาแล้วทำไม่เป็น
ฉันว่าคงเหม็นคาวมี fishy smell ฉันเดาเอาเองนะ
เสร็จแล้วสำคัญที่สุดเขาคงไม่ได้มะขามเปียกที่ดีและมีคุณภาพ
คุณทราบไหมมะขามเปียกของไทยอะ
ครับ ยอดขายส่งออกปีหนึ่งเท่าไหร่
มะขามเปียกเนี่ยเอามาใส่ในแกงส้มมันถึงจะหอมมันถึงจะอร่อย
มันคงไปได้มะขามจากประเทศอื่นซึ่งมันดำแล้วก็เหม็นเปรี้ยวเหม็นสาบ
โชคไม่ดีอะพวกเขาโชคไม่ดีค่ะได้กินของไม่ดีค่ะ
อย่ามาสรุปค่ะ ฉันเป็นคนไทยแก่เจ็ดสิบฉันไม่ยอมรับ
ว่าแกงส้มของฉันยอดแย่ มันนั่นแหละปากยอดแย่ไม่มีรสนิยม
เป็นไงคะถึงกับชำแหละส่วนประกอบแกงส้มออกมาให้เห็นเลยค่ะ
ว่าคุณต้องทำยังไงคุณไปกินที่ไหนคุณไปเจอที่ไหน
คุณโชคร้าย โอ้เผ็ดกว่าแกงส้มก็เมื่อกี้ฮะ
คำให้สัมภาษณ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ นะคะนี่คุณผู้ชมส่งข้อมูลมาเยอะเลยนะบอกอุ้ยชอบกินแกงส้มมะละกอชอบกินแกงส้มผักกระเฉดเต็มไปหมดเลย ทีนี้พอเกิดกระแส save แกงส้มเราก็เลยไปถามว่าเอ๊ะแล้วเมนูแกงส้มบ้าน
เราได้รับผลกระทบไหม ไปร้านเจ๊เฮียงข้าวแกงหม้อใหญ่ที่ตำบลตลาดหลวงนะคะ จังหวัดอ่างทอง เจ้าของร้านบอกอุ้ยเมนูแกงส้มนี่ขายดีสุดเลยนะหมด
ทุกวันสุดยอดความอร่อยของคนไทยมีสมุนไพรหลากหลาย
อาหารพื้นบ้านที่ทุกครัวเรือนต้องมีเลยแหละ
แกล้มหมูทอดแกล้มปลาเค็มทอดนี่แซ่บอย่าบอกใคร
สำหรับคุณประโยชน์จากแกงส้มนะหนึ่งถ้วยเนี่ยให้พลังงานและไขมันต่ำ
ถ้วยมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เอง
ถ้าคุณเติมผักนานาชนิดนะได้คุณประโยชน์ที่หลากหลายมากเลย
ถั่วฝักยาวบำรุงกระดูกและฟันบ้างอะไรบ้าง
เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตอุ้ยคุณเยอะมากคุณไปหาข้อมูลได้เลยนะ

ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญเป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ
ข้อมูลที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมไปดูหน่อยนะ
นี่อินดิเกอร์ก้าสลัดจากรัสเซีย
พิซซ่าเค้กจากแคนาดาอุ้ยตอนนี้แคนาดาว่ายังไงกันบ้างไม่รู้
ฮากาวไม่รู้อ่านถูกไหมนะคะของไอซ์แลนด์

อนิสเดอร์ฟลาวินนี่คิดว่านะคะ
ฝรั่งเศสแล้วก็ Fried Spider โทษนะคะแมงมุมทอดเหรอคะ
อาจจะเป็นชื่อเฉยเนาะของกัมพูชา

จัดจากไหนอย่างไรแต่ว่า
ก่อนหน้านี้เว็บไซต์นี้จัดอันดับเมนูอาหารยอดเยี่ยม
ปีที่ผ่านมาข้าวซอยเราติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ

มันค้านอารมณ์คนไทยและค้านความรู้สึกคนไทยมาก
แล้วดูภาพประกอบเราข้าวซอยก็มาแกงส้มก็มีหิวเลยครับคุณผู้ชม